พาไปดูกลางน้ำมันเกิดอะไรขึ้น
เรือบรรทุกทรายเข้ามาสี่ลำมาแบบต่อกันนะ
แล้วก็มีเรือลากจูงแล้วก็มีเรือคัดท้าย
แล้วดูภาพจังหวะนี้ทำไมเรือบรรทุกทรายมันจมน้ำอะ

จมเลยอะ อ้าย แล้วมันไม่ดึงอะไรเงี้ยเหรอ?
จมแล้วจมแล้ว

อยู่ใกล้กับสะพานบ้านป้อมภูเขาทอง
ค่ะสะพานสวนนกที่อายุทยา
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
คือตอนแรกก็จะมีเรือลากจูง
ลากจูงเรือบรรทุกทรายมาสี่ลำ

ค่ะแล้วหลังจากนั้นมันเสียการควบคุมไง

แล้วเรือบรรทุกทรายลำนึงเนี่ยจมไปเลย อ่า
เนี่ย ถามคนขับเรือลากจูงหน่อยได้ไหม นี่นี่นี่

ผมขับเรือบรรทุกทรายมาจากอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง
มุ่งหน้าไปสำโรงสมุทรประการ
ก็ในขบวนผมเนี่ยนะมีเรือลากจูงลำนึง
แล้วก็มีเรือคัดท้ายลำนึง
ตรงกลางเนี่ยเป็นเรือบรรทุกทรายสี่ลำ

ถึงใต้สะพานบ้านป้อมภูเขาทอง
ปรากฏว่าโอ้โหอันนี้ภาพมุมสูงเห็นชัดเลยนะ

หมุนกลางน้ำเครื่องเสีย
ทีนี้เขาก็เลยเตรียมแล้วว่าจะเปลี่ยนเรือ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมน้ำมันเชี่ยว
มันก็เลยทำให้เชือกที่ลากจูงน่ะหลุด
จนเรือบรรทุกทรายลำที่หนึ่งหลุดออกมา

ตัวเรือเป็นรอยแตกใหญ่เลยค่ะ
น้ำเข้าเรือแล้วหลังจากนั้นก็จมลงในที่สุดนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปพบเรือลากจูง
เรือบรรทุกทรายที่เหลืออีกสามลำ
ลอยไปติดริมตลิ่งห่างจากจุดที่เกิดเหตุ

ก็ต้องเอาเชือกดึงเรือทั้งหมดกลับเข้าฝั่ง
แล้วก็มีอยู่ลำนึงนะมีรูรั่วน้ำเข้าเรือ
ก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกทั้งหมด
ใช่ไหมแต่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วทางกรมเจ้าท่าเองต้องมีคำสั่งออกมาเลยตอนนี้
ให้หยุดเดินเรือชั่วคราวก่อนป้องกันไง
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ